คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ก็เป็นวันสวดพระอภิธรรมคืนแรกของ
เหยื่ออีกคนจากเหตุการณ์ที่สยามพารากอนนะครับก็คือคุณหนุ่งหนิงนั่นเองค่ะ

พระอารามหลวงอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

ครอบครัวนำร่างของคุณหนุ่งหนิงหรือว่านางสาวเพ็ญพิวันมิตรธรรมพิทักษ์
มาประกอบพิธีทางศาสนาครับบรรยากาศก็โศกเศร้าครับ
คนที่มาร่วมงานก็มีญาติมีกลุ่มเพื่อน
มารดน้ำศพแล้วก็ฟังสวดพระอภิธรรม
คนนี้เต็มสารวัตรเพราะว่าเธอก็เป็นที่รักของคนใกล้ชิดนะครับ
อย่างที่ทราบกันดีว่าคุณหนุ่งหนิงเนี่ยชื่นชอบ
เว่นส่งพวงหรีดมาด้วยครับมาร่วมไว้อาลัยเขียนข้อความไว้ดังนี้เลยคุณผู้ชม
อย่างมาร์คต้วนครับ น้าสาวของคุณหนุ่งหนิงเนี่ย
อย่างน้าพาวินีก็เล่าให้ฟังว่าหลานนุ่งนิ้งเนี่ยเป็นอากาเซ
ยองแจ ตอนที่หลานหนุ่งหนิงมีชีวิตอยู่เนี่ย
หนุ่งหนิงอยากได้ตุ๊กตาน้องซูเดาหรือว่าตุ๊กตานาคน้อยเป็นตัวแทนของศิลปินที่หลานชื่นชอบ
ทั้งในทั้งนอกประเทศก็ติดต่อพรีออเดอร์เนี่ยตัวนี้ ส่งมาให้หลานครับ
ครอบครัวก็เลยเอาตุ๊กตานาคน้อยตัวนี้มาวางไว้ในโลงเพื่อให้ได้อยู่ร่วมกับน้อง
ทันทีที่มาถึงเนี่ย เข้าไปกราบขอขมาที่หน้าโลงศพของคุณหนุ่งหนิง
แล้วก็เป็นตัวแทนทอดผ้าบังสุกุลและทำพิธีกรวดน้ำ
จากนั้นพอเสร็จพิธีครับพ่อเด็กวัยสิบสี่เข้าไป กราบขอโทษ
ญาติผู้เสียชีวิต แล้วก็ขอโทษตัวแทนจากห้างสยามพารากร
แล้วก็กราบเท้าแม่คุณหนุ่งหนิงด้วยครับ
ส่วนแม่ของคุณหนุ่งหนิงก็บอกว่าเมื่อ ทางฝั่งพ่อของเด็กที่ก่อเหตุเนี่ย ค่ะ
สำนึกผิดแทนลูก คุณเพ็ญศรีซึ่งเป็นคุณแม่คุณหนุ่งหนิงก็ยินดีจะยกโทษให้นะ
ตอนแรกคุณแม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อของเด็กวัยสิบสี่จะมาร่วมงานศพด้วย
แล้วก็ยื่นซองทำบุญให้แล้วก็บอกว่าเป็นเงินช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน
แต่หลังจากนี้ฝั่งพ่อของเด็กวัยสิบสี่ครับยืนยันว่าจะช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ
สุดท้ายนี้แม่เพ็ญศรีครับแม่ของคุณหนุ่งหนิงก็อยากจะบอกกับดวงวิญญาณของลูกสาวว่า
ถ้าชาติหน้ามีจริง อยากให้คุณหนุ่งหนิง กลับมาเกิดเป็นลูกแม่อีกครั้งหนึ่งครับ ค่ะ
แล้วก็นี่นะที่เขาไปไหว้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ
ที่พ่อของเด็กที่ก่อเหตุวัยสิบสี่ได้เจอหน้ากับทางตัวแทนของสยามภารกร
ก็เลยบอกมีการขอโทษขอโทษแทนลูกชายด้วย
ตัวแทนห้างเขาก็บอกว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอก